อีกเรื่องหนึ่งที่มีปัจจัยสำคัญที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของทานน้ำแข็งที่ละลายค่ะ
ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจดูธารน้ำแข็งขั้วโลกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่
เป็นอันดับสองของทวีปยุโรปที่ประเทศไอซ์แลนด์กันค่ะ
อุโมงน้ำแข็งที่ทอดยาวกว่า ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนี้ คือเส้นทางที่จะพาเหล่านักท่องเที่ยวที่รักในธรรมชาติ
เดินสำรวจลึกลงไปภายใต้ธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของทวีปยุโรป
ลองเกียวกุช Glacier แห่งไอซ์แลนด์
ลึกลงไปใต้ผิวทานน้ำแข็งราว สามสิบ เมตร

แม้กระทั่งโบดน้ำแข็งเล็กไว้สำหรับจัดงานแต่งงาน
ก็มีพร้อมต้อนรับคู่บ่าวสาวด้วยทางเดินที่ทอดยาว
มีริ้วน้ำแข็งโค้งลงเป็นช่วงตามธรรมชาติอย่างสวยงาม
ถ้ำน้ำแข็งขนาด เก้าร้อยห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตรนี้
เป็นเพียงแค่เศษชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งของลองเกียวกุชกลาเซีย
ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติยอดนิยมแล้ว
มันยังเป็นห้องเรียนชั้นเยี่ยมของนักธรณีวิทยา

ที่จะมาศึกษาถึงการเคลื่อนตัวทิศทาง
และการก่อตัวของเกล็ดหิมะเหล่านี้ด้วย
อันกริเมอร์ เฮอร์แมนสัน ไกด์ทัวร์มากประสบการณ์
เล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้ฟังว่า

ก็เพื่อให้เหล่านักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ
พร้อมทั้งตระหนักถึงความยิ่งใหญ่
และความสำคัญของทานน้ำแข็งเหล่านี้

และจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อคนทั้งโลกในไม่ช้า

คือสถานที่หลบภัยชั้นยอด
หากมีใครต้องติดอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ

จะแข็งแรงและมั่นคงเสมอไป
เฮอร์แมนสันพาเหล่านักท่องเที่ยวสำรวจ
ลองเกลกุชกลาเซียอย่างละเอียด

จนรวมตัวกันเป็นมวลขนาดใหญ่

จนกลายเป็นน้ำแข็งที่แข็งแรงและทนทาน
ลำแสงที่ตกกระทบผิวน้ำแข็ง
ได้เผยให้เห็นถึงลักษณะชั้นของมันอย่างชัดเจน
ในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำน้ำแข็ง
มองเห็นน้ำแข็งที่มีประกายสีน้ำเงินอยู่ด้านใน

แต่นี่คือสัญญาณอันตรายจากทานน้ำแข็ง
ที่บ่งบอกว่ามันกำลังหลอมละลายลง
Has been ongoing for uh, uh, decades and อารีทรอสตี้ กุดมันสัน
นักธรณีวิทยาและนักเขียนได้กล่าวไว้ว่า

อยู่ในภาวะที่เปราะบางมาก

ต้องสูญเสียมวลความหนาแน่นของมันราว
ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ในแต่ละปี
และถ้าปรากฏการณ์นี้ยังดำเนินต่อไป
ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีข้างหน้า
ธารน้ำแข็งเหล่านี้ก็จะละลายหายไปจนหมด
ไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีธารน้ำแข็งสวยงาม
ดึงดูดเหล่านักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาตินับล้านคน
มาชื่นชมความงามของมันได้ตลอดทั้งปี
ทำรายได้สูงถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อปี
แต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นนี้

ที่เร่งการละลายของทานน้ำแข็งให้เร็วขึ้น
ทั้งการคมนาคม การสร้างทางเดิน
การกั้นรั้ว และทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับมนุษย์

ที่จะทำให้มนุษย์โลกได้เพิ่มความตระหนักรู้
ถึงคุณค่าและความสำคัญของทานน้ำแข็ง

ก็ต้องยอมเพิ่มความเสี่ยงในการสูญเสียธรรมชาติไปพร้อมๆกัน
อรัชพรชลาดล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน